มาแล้วครับแหมมาแบบไม่คาดคิดเลยนะครับ
เอาวันนี้นะครับเราพูดคุยในเรื่องของสหรัฐอยู่เย็น
เพราะว่าเป็นประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานหลังจากที่จบเกมแล้ว
จริงทุกคนน่าจะโฟกัสไปที่เรื่องของเครตันซินวาที่จะต้องอำลาทีมไป
แต่ว่าอาการเจ็บของสหรัฐนั้นส่งผลกระทบในวงกว้าง
เฉพาะเกมทีมชาติไทยที่ต้องมีการแข่งขันนะครับในช่วงปีนี้
แล้วก็ล่าสุดเมื่อช่วงเช้านะครับในเรื่องของอาการพัก
เดี๋ยวเราพูดคุยกันนะครับเพราะว่ากว่าจะกลับมาได้ใช้เวลาประมาณครึ่งปีนะครับ

เป็นคนในข่าวที่เดินทางไปทำข่าวเมื่อวานในเกมคู่นี้
ที่เมืองทองเอาชนะสุโขทัยไปได้หนึ่งต่อศูนย์นะครับ
ที่สกัดเข้าสู่ตัวเองจากจังหวะที่ทางบีรามมงสกัด
แล้วเหมือนกับตัวเองก็ไปถูกบอล

แต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คืออาการบาดเจ็บของสารัชอยู่เย็นนั่นเองครับ

ที่จะมีโปรแกรมสำคัญอีก ห้า เกม
เรื่องต้นล่าสุดมีการยืนยันว่ามากกว่า สี่ เดือน
ในเดือนมิถุนายนด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับพูดถึงจังหวะเจ็บกันหน่อยนะครับ

เหมือนเมื่ออินโทรเมื่อสักครู่นะครับเราพูดคุยกันหน่อยนะครับ
หลายคนโซเชียลก็ตั้งคำถามว่าลูกแบบนี้สมควรเล่นหรือไม่
แต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าเป็นจังหวะของเกมฟุตบอล

ไม่ว่าจะเป็นเคสในไทยหรือว่าเคสในต่างแดนเนี่ย
มันมีการสกัดกันขาหักก็ก็ไม่ใช่เพียงแค่เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์แรกครับคือ
คือด้วยอุปนิสัยส่วนตัวเท่าที่ผมเคยรู้จักกับพี่ก๊อกพิชิตใจบุญเนี่ย

น่ารัก คือเป็นคนที่ไม่ถือตัว
แล้วก็พูดคุยกับผู้สื่อข่าวอะไรอย่างนี้

รวมไปถึงเรื่องของความกตัญญูที่เป็นชื่อที่โด่งดัง

คือหลายคนที่เพิ่งจะดูฟุตบอลเนี่ยอาจจะไม่รู้จักพิชิต
แต่ว่าถ้าเราตามข่าวกันมาเป็นเป็นเกือบเกือบสิบ ปีนะครับครับ
ยุคไทยลีกเพิ่งจะบูมเนี่ยเขาเป็นคนทำการเพื่อครอบครัวจริง

ครับคือจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ขึ้นเกมมา

เพื่อที่จะหยุดให้ได้ไม่งั้นอาจจะถึงขั้นเสียประตู

มันก็เลยนำมาซึ่งจังหวะนี้ขึ้นมานะครับ
จังหวะขึ้นมาของพีรพัฒน์แล้วจ่ายเข้ากลางสารัต
เลือกจ่ายได้หรือเลือกยิงได้นะครับ

อาจจะถึงขั้นโดนยิงได้เลย
เพราะฉะนั้นทางพิชิตใจบุญเองก็เลยตัดสินใจที่จะสกัดจังหวะนี้

เขาก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าจังหวะจะเป็นแบบนี้นะครับ
แต่ว่าความรู้สึกจะเป็นอย่างไรนะครับ
ผมไปพูดคุยกับพี่ก๊อฟพิชิตมา

อันนี้ถามคุณวิรวิทย์ต่อนะครับ
อันนี้คือไปถามเขาตอนที่กำลังจะเดินทางกลับไปที่เจ้าตัว
ยังไม่รู้ว่าอาการของสหรัฐถึงขั้นกับกระดูกข้อเท้าหัก

แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ในคุยในจังหวะนั้นนะครับ
เจ้าตัวพอทราบแล้วว่า อาการบาดเจ็บน่าจะหนัก อ๋อพอทราบแล้ว

อาจจะไม่คาดคิดว่าจะหนักถึงขนาดต้องพักหกเดือน

นะครับก็เลยทำให้ตัดสินใจต่อสายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ล่าสุดก็ได้มีการพูดคุยทางสหรัฐอยู่เย็นเองก็น่าจะไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ

ที่ไปเกาะติดนะครับอยู่กับคุณมนุชาเจอมูลนะครับ
ก็ติดอยู่กับสหรัฐอยู่เย็นเลยนะครับ
แต่ว่าจะเป็นอย่างไรไปพูดคุยกับคุณมนุชาครับ

ครับ สหรัฐอยู่เย็นหน้าตายังสดใสนะคะ
นี่บอกกับทางแฟนบอลก่อนให้หายห่วง
แล้วก็มีทางคนบุคคลใกล้ชิดมาเยี่ยมอาการอย่างต่อเนื่องค่ะ
สำหรับอาการล่าสุดก็เป็นไปตามที่ทางคุณวิรวิทย์และคุณวรปัตรได้พูดคุยกันนะคะ
ว่าก็เป็นตามนั้นจริงทางด้าน
นายแพทย์พรเทพมามณีนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญพิเศษ
ศัลยกรรมกระดูกและไหล่เวชศาสตร์การกีฬาโรงพยาบาลกรุงเทพ

จำเป็นที่จะต้องมีการผ่าตัดในวันพรุ่งนี้เช้านะคะในเบื้องต้น

การพบข้อเท้าขวาบิดผิดรูปรวมถึงกระดูกชิ้นนอกหัก
แล้วก็ในส่วนของเอ็นด้านในของนิ้วโป้งในข้อเท้าเนี่ยฉีก
ก็จะต้องมีการพักฟื้นในระยะยาวอย่างน้อยประมาณ ห้าถึงหก เดือนค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าการฟื้นฟูบำบัดร่างกายของสหรัฐนั้น
จะเป็นอย่างไรก็ต้องมีการประเมินอย่างใกล้ชิดอีกทีหนึ่งส่วนบุคคลที่เข้ามาเยี่ยมในช่วงเช้านะคะ
ถ้าเห็นภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกับที่ดิฉันบรรยาย ก็จะมีโค้ชแบนทศตวรรณศรีปาน
หัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดก็เข้ามาให้กำลังใจ
ได้พูดคุยหยอกล้อกับตันสารัฐกันแบบสนุกสบายๆว่าก็ขอให้พักผ่อนในช่วงนี้ไม่ต้องกังวลอะไร
และยังได้มีการให้กำลังใจว่าในอดีตโค้ชแบนเองก็เคยประสบกับเหตุที่บาดเจ็บจากการเล่นกีฬาในช่วงอายุใกล้เคียงช่วงอายุ ยี่สิบ ปี ยี่สิบห้า ปีเหมือนกัน
แต่ก็สามารถที่กลับมาเล่นฟุตบอลต่อได้ น้องตังก็มีสีหน้าที่ผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็อารมณ์ดีค่ะ
ก็ทำให้บรรยากาศภายในภายในห้องพักของน้องตังนั้นก็คือสดชื่นไปด้วยเลยเพราะว่าโค้ชแบนก็พูดคุยกับกับน้องอยู่ตลอด
โอเคนะครับขอบคุณคุณรุชานะครับเดี๋ยวยังไงถ้ามีความคืบหน้าก็คาดว่าจะมีกำลังใจ
นอกเหนือจากโซเชียลเดินทางไปที่โรงพยาบาลแน่นอนนะครับขอบคุณคุณวิชาด้วยนะครับ

ก็ยังอยู่ที่นั่นต่อนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
เพราะว่าเมื่อเช้าคุณหมอพรเทพมามณีก็เดินทางไปเหมือนกับไปดูอาการ
แล้วก็ได้บอกมาแล้วอย่างที่คุณวชาได้บอกไปนะครับ
คือช่วงเวลาประมาณสี่เดือนก็คือน่าจะกลับมาเหมือนกับกายภาพบำบัดได้
แต่ว่าพอจะกลับมามาซ้อมได้เนี่ยนะครับ

ซ้อมเพื่อเหมือนกับให้ชินกับฟุตบอล

เพราะว่าสี่เดือนสี่เดือนคือหายจากอาการบาดเจ็บ

แล้วก็ไม่มีอาการเสียวจากจังหวะนั้นนะครับ

อาจจะ หก เดือนหรือมากกว่า

ก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งทั้งนั้นในเอเชีย
แน่นอนว่าการขาดหายไปของสหรัฐเมืองทอง

ก็คือปัญหาการขาดหายไปของกองกลาง

เพราะว่าที่ผ่านมาสหรัฐอยู่เย็นลงสนามอย่างต่อเนื่อง
อาจจะมีขาดหายไปบ้างนะครับจากการโดนแบน
แต่จากการขาดหายไปจากการบาดเจ็บเนี่ย

ครับก็ต้องดูนะครับว่าใครจะมาแทน

เคสที่เราดูแล้วเนี่ยจะต้องใช้อย่างแน่นอนเนี่ย
หรือว่าลีโฮที่เมื่อวานก็มีโอกาสได้ลงมา
แต่ว่าบทบาทของทางอีโฮเนี่ยจะแตกต่างกับทางสหรัฐ
นิดหนึ่งตรงที่ว่าสหรัฐเนี่ยนอกจากเป็นตัวตัดเกมแล้วเนี่ย
เขายังสามารถปั้นเกมแล้วก็พักบอลได้
แล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือวงศกรชัยกุลเทวี
อันนี้คุณวิรวิทย์เลือกมาจากคนที่มีโอกาสที่น่าจะได้ลงพิสูจน์ตัวเอง
นักเตะต่างชาติที่ซื้อเข้ามาใหม่หลายๆคน
ตอนนี้ยังไม่ได้รับโอกาสอย่างเต็มรูปแบบเพราะอะไรครับ

แต่ต่อไปนี้อาจจะถึงเวลาที่จะต้องเสี่ยงอย่างเต็มตัวแล้ว

ตัวอีกหนึ่งคนคือเจ้าวงนะวงศกรชัยกุลเทวิน
ดึงตัวกลับมาจากพัทยายูไนเต็ดมาร่วมกับเมืองทองยูเนเต็ด
แต่ว่ายังไม่ได้รับโอกาสเช่นเดียวกัน
เพื่อลองเป็นบทบาทตรงนี้แล้วก็จะลองดูว่า
เข้ากับแท็กติกของพี่ในทีมได้หรือเปล่า
นะครับเพราะว่าอายุยังไม่เยอะนะครับอายุ สิบเก้า ย่าง ยี่สิบ เท่านั้นเอง
แต่ว่าถ้ามันเสี่ยงถึงขนาดที่จะต้องให้เกมริมเส้นทำงานได้ดี
ก็ต้องใช้กองกลางสองตัวเป็นตัวรับในการตัดเกมตรงกลาง
ก็เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าจะแก้ปัญหาอะไรเป็นช็อตของการแก้ปัญหาแน่นอนนะครับ
ไม่ว่านักเตะคนไหนจะมีชื่อเสียงแค่ไหนก็ตาม
ทำงานต้องเน้นระบบทีมมาก่อนเล่นโดยรวมให้ดี

ก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับการลุ้นแชมป์ของทางเมืองทอง
มีปัญหาให้ทดสอบกันตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาล
ส่วนผลกระทบวงกว้างกว่าก็คือทีมชาติ

เราลองประเมินจากเกมที่สหรัฐนั้นพลาดไปในการเจอกับญี่ปุ่น

ผู้เล่นที่สามารถทดแทนได้อยู่หลายตำแหน่งนะครับ
แต่อาจจะยังไม่ได้เห็นกันแบบเต็ม
นะครับหกคนนี้เลือกมาให้ได้รับชมกัน
ชาริวชะปุยเป็นหนึ่งคนที่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
เลือกใช้ในเกมที่เจอกับญี่ปุ่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
เกมนั้นถือว่าทำหน้าที่ได้ในระดับค่าเฉลี่ยละกัน
แต่ว่าจุดอ่อนในเกมนั้นของทีมชาติไทย
แฟนฟุตบอลหลายท่านรวมถึงทีมข่าวมองเห็น

จะเห็นชัดเจนว่าการขาดหายไปของสหรัฐ
ชับปุยยังแทนไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์

ทั้งประกิจดีพร้อมนะครับหรือว่าอดุลละโซะ

แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งโดยตรง

อดุลเอง ในตอนที่สหรัฐโดนแบนในครั้งนั้นเนี่ย
ดุลก็ได้โอกาสมาติดทีมชาติ

ส่วน สาม คนล่างนะครับ สาม คนล่าง
ก็คือวงศกรชัยกุลเทวินคนนี้นี่
อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเล็กๆแล้วกันนะครับ
เพราะว่ามีดีกรีกับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้นะครับ
แต่ขึ้นอยู่กับว่าซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองจะมองเห็นหรือเปล่า

ส่วน คนที่น่าจับตามองหนึ่งคนก็คือธิติพันธ์พ่วงจันทร์
ผลงานในนัดแรกของไทยลีกถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ

จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สามารถนำมาทดแทนกันได้หรือเปล่า
นะครับตรงนี้ลองคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ดูส่วนอีกหนึ่งคนคือ

อาจจะหายไปพักหนึ่งกับทีมชาติไทย
แต่ในตำแหน่งนี้อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่

ก็ต้องดูนะครับที่คุณวิรวิทย์สรุปมา

การมาแทนที่ก็ต้องแทนที่ที่คน
นะครับเอามาแทนสหรัฐแต่ว่าสไตล์การเล่นเนี่ยมันคงจะเหมือนสหรัฐไม่ได้
ต้องหาวิธีการในการปรับก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่

แต่ว่าความคาดหวังของเราอย่าลืมนะครับเราเล่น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
เพื่อผลการแข่งขันที่น่าพอใจของพวกเขาในฐานะตัวแทนสโมสรจากประเทศไทยนะครับ